เรื่องราวใหญ่มีมานำเสนออยู่แล้ว
เพราะว่าเรานั้นจัดหนักจัดเต็มกับรายการตลอดข่าวของเรา
มีมานำเสนอคุณผู้ชมเยอะแยะมากมาย
แต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดมันสำคัญมากในเดือนนี้เดือนมีนาคม

เตรียมปากกาไว้เรียบร้อยแล้วก็บัตรประชาชนไว้แล้วค่ะ ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เรามีบรรยากาศให้ดูเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้า
ถูกต้องนี่ค่ะประชาชนโหหนาแน่นมากเลยนะ
ครับนี่ครับเป็นภาพที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วชื่นใจนะ

ประชาชนชาวไทยนะครับออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
การเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยไม่ใช่อยู่คุณอยากเลือกตั้งล่วงหน้า

นี่คือประชาชนที่เขาลงทะเบียนกันเอาไว้ว่าอยากจะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้า
เนี่ยครับอย่างที่จังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อย
โอ้โหบรรยากาศคึกคักนะครับแล้วที่น่าชื่นใจมากเลยนะครับ
เรียกได้ว่าคนทุกเพศทุกวัยเข้ามากัน แล้วมี คุณยายครับ ค่ะ
คุณยายท่านหนึ่งครับนี่เห็นไหม อายุเท่าไหร่ให้ทาย อืม
เท่าไหร่คะ แปดสิบได้ไหม โอ้ยใกล้จะแปดสิบเกือบถูกคุณนิวนาว
เรียกได้ว่า สังขารอาจจะ ลำบากแล้วแต่ก็ยังมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทับสิทธิ์นะ
ถูกต้องครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับคุณยายเขาก็บอกว่า
อยากจะมาใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกคนดีเข้าไปบริหารบ้านเมือง
อยากเห็นประเทศไทยเจริญก้าวหน้าให้ทัดเทียมกับนานาชาติ ใช่
และไม่มีความขัดแย้งเหมือนเช่นที่ผ่านมา
ขอให้คุณยายนั้นสมหวังดังปรารถนา
ผมว่าปฏิฐานแบบนี้คนไทยทุกคนก็หวังจะเห็นในอนาคตนะครับ
ใช่แล้วแหมเป็นบรรยากาศที่คึกคักจริง
หลายพื้นที่นี่นะคะก็มีประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่า
เนี่ยถือว่าเป็นความตื่นตัวที่ดีของประชาชนคนไทย
แน่นอนว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศดีแบบนี้อีกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ถูกต้อง อยากให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันโดยพร้อมเพรียงค่ะ
ในวันอาทิตย์นี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะคะ
และคุณผู้ชมก็สามารถเกาะติดที่หน้าจอไทยรัฐทีวีของเราได้
เพราะว่าเราจะถ่ายทอดบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
สำหรับการนับคะแนนนะคะคุณผู้ชม
คือตั้งแต่การเปิดหีบไปจนถึงผลการนับคะแนนเลย
เกาะติดบรรยากาศกันได้ทุกสถานการณ์ทันท่วงทีทันเหตุการณ์อย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็จะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูในทุกพื้นที่ด้วยนะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลยบอกคุณผู้ชมแบบนี้
หลังจากที่เราตื่นเช้าออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งของเราแล้ว
ก็กลับมาดูไทยรัฐทีวีกันได้ยาวนะคะ
สำหรับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมด้วยนะ
ว่าอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพราะว่าเราทุกคนมีคนละหนึ่งเสียง
ใช่แล้วหนึ่งเสียงของเราจะเปลี่ยนประเทศได้อยู่ที่มือเรานี่แหละนะคะ